คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการศักยันต์กันหน่อยศักยันต์มันก็อาจจะมีหลากหลายความเชื่อนะคะ
เรื่องของเมตตามหานิยมเรื่องของโชคลาภเรื่องของความแคล้วคลาด
เรื่องของการอยู่ยงคงกระพันทีเนี้ยค่ะเราก็เคยเห็นหลายหลายคลิปก่อน
อันนี้ก็เคยมีข่าวอยู่บ้างเหมือนกันเนอะเรื่องของการลองของอะค่ะ
ว่าตกลงหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันธ์จริงหรือเปล่าหลังจากที่ไปศักยันต์มา
ไปดูคลิปนี้กันดีกว่าเขาลองของกันเหมือนกัน
คือไปศักดิ์มาแล้วก็ทดลองคือเอามีดเนี่ยมาวางไว้ที่หน้าขา
แล้วเอาไม้ตีมีดลงไปอีกทีเอ้ยมันไม่เข้าเนื้อเลยนะ
ไม่เข้าขาเลยนะลองไปดูค่ะ

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะคะ
แต่คลิปนี้เขาก็เป็นเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอาจารย์เปี๋ยวทำเสือสมิงอะนะคะ
เขาก็เหมือนกับลองดูว่าเขาไปศักดิ์มาแล้วมันจะอยู่ยงคงกระพันหนังเหนียวอะไรจริงไหม
อะไรแบบนี้ค่ะคลิปนี้คนก็แชร์กันเยอะนะคะ
แล้วก็พูดถึงกันเยอะนะคะมีเพจแม่ทัพลิงอินร่างทรงก็เอาไปแชร์ต่อ
แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าเอาสากมาทุบมีดแบบนั้นอะ
มันจะเข้าได้ยังไงแน่จริงเอามีดคัตเตอร์กรีดไปเลย
แบบนี้ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณและอย่าลอกเลียนแบบนะคะ
เราตรวจสอบคลิปนี้ให้นะคะวันนี้ทีมข่าวของเราไปพิสูจน์เรื่องนี้ที่สำนักของอาจารย์
ที่อำเภอบังปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจารย์เตี๋ยวมาต้อนรับด้วยความเต็มใจเลย
แล้วพาเข้าไปในบ้านเลยก็เป็นสำนักที่อาจารย์เอาไว้ใช้ศักยันต์
ลงอาคมคาถาให้กับลูกศิษย์นะคะ อาจารย์เปียวบอกว่าเห็นแล้วล่ะที่เพจแม่ทัพลิงอะ ครับ
เอาเรื่องของเขาไปลง อาจารย์เปียวอยากจะบอกว่าสิ่งที่ทำมันไม่ใช่เรื่องโกหกนะ
ไม่ใช่เรื่องลวงโลกนะเพราะที่ผ่านมาลูกศิษย์มาศักยันต์กับเขา
โดนยิงไม่เป็นอะไร โดนแทงก็ไม่เป็นอะไร หลายคนแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยเรียนมาสองแบบคือสายธรรมะปฏิบัติคือไหว้พระสวดมนต์
อีกแบบก็คือเรียนวิชาอาคมแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ที่มีความเชื่อแบบเดียวกัน
เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไปจนถึงหลักพัน ไปจนถึงหลักหมื่น
ชาวต่างชาติก็อาจจะราคาสูงกว่านี้นิดนึง
พอสักลายเสร็จเนี่ยก็จะมีการชุบมนต์
ก็คือใช้มีดวางไว้กับเนื้อหนังของเรา
แล้วเอาไม้ไปทุบมีดอีกทีเหมือนที่เห็นในคลิปอะ

การกระทำแบบนี้เขาเรียกว่าชุบมนต์

ขออภัยอาจารย์เมื่อกี้ดิฉันก็พูดผิดดิฉันว่าพูดว่าลองของ
อาจารย์บอกว่าไม่ใช่การลองของไม่ใช่การลองมีด
แต่เป็นการทำให้ลายที่ศักดิ์ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น

มีทั้งการใช้มีดแบบที่เห็นในคลิป

แต่อาจารย์บอกว่าปัจจุบันนี้อาจารย์ไม่ได้ใช้ปืนแล้ว

ครูบาอาจารย์บอกว่าต้องชุบมัน

เวลามันขึ้นมามันจะไปฆ่าคนมันมันร้อน

ทำให้วิชาเรานี่เข้มขังหรือว่าแข็งขึ้นอย่างนี้ครับ

ลองหน่อยสิลองวิชาอาคมของมีดเล่มที่อาจารย์ชุบมนต์น่ะ
คืออยากรู้ว่ามีดมันคมไหมคมแค่ไหน
อาจารย์ก็ใช้มีดเล่มเดียวกันนะคะ

แล้วก็ใช้ท่อนไม้ทุบลงไปบนมีดนะคะ
นี่ นี่ นี่ หกครั้ง นี่

นักข่าวของเราบอกว่าเอ๊ะมันก็มีรอยแดง
ยาวอยู่ที่ขาของอาจารย์เหมือนกันนะ
อาจารย์บอกว่าถ้ามีการชุบมนต์แบบนี้นะคะ
ลายศักยันต์ที่ศักดิ์ไว้ตามตัวจะนูนขึ้นมา
ลักษณะเหมือนของที่พร้อมจะขึ้นต่อสู้อะค่ะ

เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย

ทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากรู้อยากรู้หลายอย่างนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่างั้น
อยากรู้ว่ามีดเล่มนี้มันคมไหม
ขออนุญาตเอามาทดลองกับเนื้อหมูหน่อยได้ไหม

หมูสามชั้นจากตลาดกิโลหนึ่ง
แล้วให้อาจารย์เปียวลองทำให้ดูหน่อย

เพราะว่ามันคล้ายกับผิวหนังของคนมากที่สุด
ก็เอามีดวางไว้บนหมูนะคะ
แล้วเอาไม้ทุบลงไปนะคะ
ดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น

ครับ อ้าว
คุณผู้ชม มีดเล่มเดียวกัน
แต่เป็นเนื้อหมูสามชั้นแล้วมันก็ฟันเข้านะเนี่ย

อาจารย์ก็ทำให้ดูหลายรอบเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ามีดเล่มนี้
คม นี่นะคะ

อาจารย์เปี๋วบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าอาจารย์ไม่ได้โกรธนะ
คนในโลกโซเชียลเอาไปวิพากษ์วิจารณ์
เพราะมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลมันต่างกัน
ใครจะเชื่อยังไงก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
อาจารย์เองเขาบอกเขาก็เชื่อในศาสตร์แบบนี้

สำหรับเพจที่เอาเรื่องของอาจารย์ไปโพสต์ไปแชร์เนี่ย

บอกถ้าไม่เชื่อมันห้ามกันไม่ได้

ว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าค่ะ ว่าผมไม่ได้หลอกลวงอ่าคือมนต์วิชานั้นมันมีจริงๆครับถ้าไม่เชื่อว่าชุบอย่างอาจารย์นี่ใครก็ทำได้มันมาหาผมได้ครับมามามาหาแล้วทำกันไม่ต้องทะเลาะกัน คือผมชุบคุณเนี่ยลองดูสิ เออไม่ต้องไปตีกันหรอกไม่ต้องไปตีกันทำไมอะใช่ไหมให้มาได้เลยครับมาหา ให้เขามาหาได้เลย
คือเรามามันลองมาชุบกัน มาชุบกันที่ว่าอย่างที่คุณพูดเนี่ย
ไม่ได้ศักยันต์แล้วชุบมันจะเข้าคุณไหม

ปาดเนี่ยมันเกินมันเกินครู

หลังจากนี้ก็ยังคงสักลาย
ยังคงชุบมนต์ให้กับลูกศิษย์ต่อไปค่ะ
เพราะยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องของการหลอกลวง
ความเชื่อส่วนบุคคลอย่านำไปเป็นประเด็นทะเลาะกัน
หรือว่าต่อว่าต่อขานอะไรกันเลย
อาจารย์ฝากบอกมาแบบนี้นะคะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าหมูสามชั้นกับน่องของคน
เวลาตึงตรงนี้มันจะความเหนียวมันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะ
ค่ะอยากไปลองอะไรกับเขาไหมคะ

หมูสามชั้นเอาเป็นว่าหมูสามชั้นมันมันมันหั่นขาดได้กันแล้วกัน